ติดตามเจาะประเด็นกันต่อนะคะ ประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
เตรียมที่จะให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาถึงการกระทำของนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
ที่มีการนำสารประกอบระเบิดเนี่ยเข้ามาในรัฐสภาว่าจะเป็นการผิดวินัยร้ายแรงหรือไม่นะคะ
ส่วนโฆษกกระทรวงกลาโหมก็ออกมาตอบโต้ค่ะ ว่ายังไม่มีข่าวด้านความมั่นคงว่ามีผู้ก่อการร้าย
เข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่อย่างใดนะคะ ติดตามประเด็นเหล่านี้ในรายงานชิ้นนี้ค่ะ
นี่ก็เป็นโอกาสดี ซึ่งผมเองในฐานะกรรมาธิการทหารก็
ก็มีหน้าที่ประสานอะไรที่เป็นประโยชน์กับภาพรวมของการประชุมสุดยอดอาเซียน
พอทราบว่าจากหน่วยความมั่นคงบอกว่ามีผู้ก่อการร้ายเข้ามาในพื้นที่
ในช่วงเวลานี้ประมาณร้อยกว่าคนด้วยกัน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปไว้ตรงไหนบ้าง
เรายังไม่มีรายงานข่าวขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าต้องไปถามคุณมงคลกิจว่าได้ข้อมูลตรงนั้นมาจากไหนนะครับ
แต่ว่าในส่วนของหน่วยงานความมั่นคงก็เรียนนะครับว่าเราได้ประชุมหาลือกันแล้วก็เตรียมความพร้อม
ที่จะรับสถานการณ์ในทุกรูปแบบนะครับ
แล้วเราเองเนี่ยก็พร้อมที่จะ ดูแลความปลอดภัยของผู้นำ
ทั้ง สิบแปด ประเทศที่จะเข้ามาประชุมอาเซียนซัมมิต
สร้างกระแสฮือฮาและเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ได้อยู่เป็นประจำสำหรับนายมงคลกิจสุขสินธรานนท์
หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลและฝ่ายค้านอิสระในฐา
โฆษกคณะกรรมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎร ที่อ้างว่าได้รับข่าวจากฝ่ายความมั่นคง มีผู้ก่อการร้ายกว่าร้อยคนแฝงตัวเข้ามา
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
และในวันนี้ยังประสานหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด

เข้าไปวางในห้องพักฝ่ายค้านอิสระ
ก่อนออกมาแถลงข่าวรับมอบเครื่องตรวจวัตถุระเบิดรุ่นใหม่
จากบริษัทในสหรัฐอเมริกา
เพื่อหวังให้รัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช้ในงานประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน
พร้อมระบุว่าประเทศไทยไม่มีเครื่องตรวจที่มีประสิทธิภาพ
เรื่องนี้ร้อนถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงทันที
พลโทคงชีพตันตรวนิชโฆษกกระทรวงกลาโหม

ว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงไม่เคยได้รับรายงานดังกล่าว

ในช่วงการประชุมให้ผู้นำต่างประเทศอย่างเข้มงวด
ผมถือว่าเรื่องนี้เป็นชื่อเสียงของประเทศในภาพรวมนะครับ
แล้วก็ไม่อยากจะให้ใช้โอกาสและสถานการณ์อย่างนี้
มาสร้างอะไรที่มีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศนะครับ
ขณะที่นายชวนหลีกภัยประธานสภาหลังทราบเรื่อง
ได้เรียกฝ่ายรักษาความปลอดภัยของรัฐสภาเข้าพบทันที
พร้อมมอบหมายนายแพทย์สุกิจอัตโถปกรณ์
ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎร
นำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงต่อสื่อมวลชน

ไปพิจารณาดำเนินการกับนายมงคลกิจ
โดยนายแพทย์สุกิจยืนยันว่าเครื่องตรวจวัตถุระเบิดของรัฐสภา
มีประสิทธิภาพใช้งานได้ปกติ
และเครื่องดังกล่าวไม่ใช่เครื่องสำหรับตรวจสารตั้งต้น
หรือสารประกอบวัตถุระเบิด
พร้อมตั้งข้อสังเกตถึงพฤติกรรมของนายมงคลกิจ
ว่ามีเจตนาแอบแฝงหรือไม่
ในขณะเดียวกันก็เอา วัตถุอีกอันหนึ่งนะครับ
ที่อ้างว่าเป็นเครื่องตรวจระเบิดที่มีคุณภาพ
แล้วก็มาทดลองให้กับผู้สื่อข่าวดูนะครับ
ซึ่งเจตนาจะเพื่อขายของหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน